พาไปดูความตะลึงยิ่งกว่านะคะ

น้องใบเฟิร์นของเราเนี่ยฉดไฉจริงคุณผู้ชม

น้องใบเฟิร์นของเราคุณผู้ชมจัดความ

ว่ายน้ำสีม่วงขอบสีชมพูแบบนี้แหละค่ะ
มันตัดกับผิวขาวดีดีค่ะ

แต่เจ้าตัวก็ยิ้มแย้มความเซ็กซี่แบบไม่หมดจริงค่ะ
ช่วงล่างขอใส่กางเกงยีนไว้ก่อนนะคะ

หัวใจละลายละลายละลายแบบนี้เลย
ก็ดีร้องไม่ค่อยถูกไม่ต้องโดนลิขสิทธิ์

เขาเรียกว่าร้องหลบลิขสิทธิ์
ด้วยความที่เธอเป็นคนแบบเซ็กซี่ขี้เล่นใช่ไหมคะ
นี่ค่ะเจ้าตัวลงน้ำไปจับปูกันเลยค่ะ
เห็นแล้วยุกยิกน่ารักไม่เบาเลยล่ะค่ะ

น้องนิชาอันนี้ใบเฟิร์นจับปู
ไม่เคยเห็นนิชาในลุคนี้เลย

เธอลงนะคะแล้วก็คือจริงจริงอะ

รูปสุดท้ายคือหน้าบูบี้กลัววิ่งหนีนกอะ

เพราะสนใจเอวบางของหนูจ้า

พี่โน่เขาจะตีนกหรือว่าตีหนูก่อนนะคะ

สดใสซะละเกินพี่เอสุภาชัยต้องสู้นะคะ
เชื่อว่าพี่เอดูรายการของเราตลอดเลยค่ะ
ตอนนี้ก็ตีแบตอยู่นะช่วงบ่ายอะพี่เอเนาะ